จะชวนคุณผู้ชมแล้วก็สองคนไปเที่ยว
ยิ่งหน้าร้อนแบบนี้เนี่ยนะคะ
บางทีเดินทางไปไกลก็รู้สึกหงุดหงิดใจค่ะ

เพราะฉะนั้นไปใกล้ๆอย่างเกาะเกร็ดละกันค่ะ

ไปดูวิถีชีวิตของหมู่บ้าน

เสน่ห์มีเสน่ห์แล้วก็น่ารักมากเลยนะคะ

แล้วก็ไปทานของอร่อยอย่างเช่นอะไรบ้าง

ดอกไม้ทอด ถูกต้องค่ะพูดแบบนี้แล้วโอ้โห ขนมหวานด้วย

สะท้อนให้เห็นถึงวิถีที่เรียบง่ายของชาวรามัน
ที่นี่คือหมู่บ้านอาหารไทยมอนหมู่หนึ่ง
ซึ่งมีชาวบ้านอยู่รวมตัวกันทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ ครัวเรือน
และแม้จะตั้งอยู่ไม่ไกลจากตลาดกลางเกาะเกร็ด
แต่ความสงบเงียบถือว่าต่างกันมาก
เพราะที่นี่ไม่มีคนพลุกพลาด

เพราะชาวบ้านช่วยกันปรับหน้าร้านเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยว
และเปิดโอกาสให้ทุกคนได้แวะชมวิถีดั้งเดิมของพวกเขาแบบเป็นกันเอง
เสน่ห์ของเราอะนะคะที่แท้จริงก็คือ เราจะไม่เห็นร้านหนาแน่น
แต่ถ้าคุณมาแล้วคุณอยากรู้ว่าขนมมอนเนี่ย
คนมอนทำจริงต้องมาที่หมู่หนึ่ง
อย่างมันจะเป็นเรื่องข้าวแช่อย่างที่หนูเห็นนะคะ
เป็นขนมหันตรา เป็นเรื่องเล่าของว่าทำไม
เครื่องปั้นดินเผาถึงมันต้องมานั่งแกะลายเป็นหม้อเล็กๆกระจุกกระจิก
เรายังคงความเป็นตัวตนของเราก็คือ
ไม่ได้ อยู่กันแบบบ้านจัดสรรไปหมดอย่างน้อย
ที่แน่ๆคนที่อยู่ที่เนี่ย
ก็ยังเป็นพี่น้องทางสายเลือดโดยแท้จริงมาก
เพื่อช่วยผ่อนแรงในการเยี่ยมชมหมู่บ้าน

เพราะนอกจากเส้นทางจะปั่นง่ายและไม่ซับซ้อนแล้ว
ยังสะดวกสบายในการแวะพักตามจุดต่างๆของหมู่บ้านอีกด้วย
สำหรับเมนูที่ขึ้นชื่อของชาวมอนหรือชาวรามัน

ชาวบ้านที่ชุมชนนี้จะร่วมแรงร่วมใจใน
การทำข้าวแช่ปีละหนึ่งครั้งในช่วงเทศกาลสงกรานต์

และแห่ถวายพระที่วัดปรมัยยิกาวาสวรวิหาร
ประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนาน
โดยชาวบ้านที่ชุมชนนี้ต่างยืนยันเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่า
แช่ที่นี่ไม่เหมือนกับข้าวแช่ที่อื่น
โดยเฉพาะสำหรับที่ทานคู่กับข้าวแช่
ซึ่งประกอบด้วยของขาวอย่างหมูผัดกะทิ

และของหวานอย่างถั่วดำ
ส่วนใครที่ชอบทานขนมหายากแวะเวียนไปได้ที่บ้านจ่ามงกุฎ

แถมยังเปิดบ้านสาธิตวิธีทำขนมไทยและขนมมอนโบราณ
ให้นักท่องเที่ยวได้ชมอย่างใกล้ชิด

มีกิจกรรมอีกหลากหลายอย่างเลยค่ะ
ที่สามารถร่วมทำได้ทุกเพศทุกวัยทุกเชื้อชาติค่ะ
อย่างกิจกรรมตรงนี้นะคะ คือการปั้นเครื่องปั้นดินเผา
ซึ่งเป็นอีกหนึ่งภูมิปัญญาดั้งเดิมของชาวไทยเชื้อสายมอญค่ะ

และเปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไปปั้นดินด้วยตัวเอง
ถือว่าเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของที่นี่
โดยงานหัฐกรรมเครื่องปั้นดินเผา
อยู่คู่กับหมู่บ้านอาหารไทยมอนมานานเกือบหนึ่งร้อยปี
และถือว่าเป็นแหล่งส่งออกเครื่องปั้นดินเผา
ให้กับธุรกิจโรงแรมและธุรกิจร้านค้าหลายแห่ง
ทั้งในและต่างประเทศ
ยามบ่ายก่อนกลับผ่อนคลายความเมื่อยล้าและหลบแดดกันสักนิด
ที่ร้านกาแฟบ้านเลขที่หนึ่ง
หรือที่รู้จักกันดีว่าร้านกาแฟห้อยขา
ที่นี่มีเมนูเครื่องดื่มเย็นอย่างน้ำมะตูมสไตล์ไทย
หรืออยากจะทานของหนักท้องก็มีสเต็กเนื้อต่างๆ
ให้เลือกรับประทานตามความชอบใจค่ะ
หมู่บ้านอาหารไทยมอนบนเกาะเกร็ดแห่งนี้
นับเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เต็มไปด้วยเสน่ห์และสีสัน
ที่ทำให้หนึ่งวันเต็มอิ่มครบรสค่ะ
ทิตภาสิริพิพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
โอ้โหถ้าใครได้ไปต้องติดใจ
ผมไปต้องทานดอกไม้ทอด
แล้วก็ขนมหวานในกรอกนี้อร่อยมาก
ใช่ค่ะแหมนั่งเรือข้ามไปนิดเดียว

คือขับรถไปจอดที่ท่าเรือในวัดแล้วก็ข้ามเรือไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว
ไม่น่าเชื่อนะว่าอยู่ใกล้กรุงเทพนี้เอง

คนชอบชอบปั้นหม้อก็ไปขอเขาลองปั้นได้เหมือนกัน